ยามกันชัดคุณผู้ชมเรื่องนี้คนร้ายเข้ามางัดห้องของเธอ
ในขณะที่เจ้าของห้องยังอยู่ในห้อง อันนี้หยามหนึ่งแล้วนะ โอ้โห
เท่านั้นไม่พอนะมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
แต่คดีไม่คืบนี่หยามตำรวจมากและและที่สำคัญเธองงมากค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของห้องจะแจ้งความเอาผิดเธอ
เพราะว่าทำให้หอพักนี้เสื่อมเสียชื่อเสียง
งงไปหมดเลยค่ะเรื่องนี้ดูภาพกันก่อน
ตอนที่คนร้ายมางัดห้องค่ะ
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ความปลอดภัยอยู่ตรงไหน

ยังมาทำแบบนี้เหรอ
นี่ค่ะคือเห็นไหมมันมีล็อกด้านใน
ที่มันไม่ใช่แค่ล็อกกรอนประตูมันเป็นตัว ล็อกแบบใช้มือล็อกอะ ค่ะ เออ
เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีนี้แล้วมันมันเอาเหมือนกับเป็นไพ่ใช่ไหมคุณรัชพร
พอเสียบแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันเปิดประตูมาได้
จริงข้อความยาวแหละคือเขาก็เตือนภัยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม
คดียังไม่คืบสิงหานี่เดือนพฤศจิกาแล้วอะค่ะ
โอ้โหนี่มันกี่เดือนแล้วคะเนี่ยคุณนานแล้วนะ ใช่ค่ะแล้วเธอบอกว่าที่หอมีกล้อง
แต่ก็ยังตามจับตัวไม่ได้เรื่องนี้หนูยังไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเลยค่ะ
หนูอยากรู้ว่าหนูต้องทำยังไงบ้างไม่ไหวเด้อคำว่าปลอดภัยอยู่ตรงไหน
ครึ่งชั่วโมงของการงัดคือมันทำอยู่ครึ่งชั่วโมงถ้าเปิดเข้ามาได้เนี่ยจะเอาอะไรก่อน
ตอนนี้เธอกลัวมากเธอก็แฮชแท็กนะคะบอกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือหอพักในเกตเวย์ซิตี้
ซึ่งก็ถามแหละรู้ไหมว่าเป็นใครรู้ค่ะแล้วผู้ใหญ่ที่ดูแลรับผิดชอบเนี่ย
หายไปไหนกันหมดเจ้าของหอเองก็สุดทน
คือเจ้าของหอเนี่ยจะฟ้องกลับเธออีกนะ
แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าทำไมถึงจะฟ้องกลับล่ะ
เอ้าเจ้าของหอข้อหาว่าเธอทำผิดพรบคอม
แล้วทำไมเจ้าของหอถึงไม่ออกมาปกป้องคนเช่าห้อง
อันนี้งงมากนะไม่รู้ว่ากลัวหอเสื่อมเสียชื่อเสียง
หรือยังไงเธอบอกว่าแค่คำขอโทษน่ะ
ยังไม่ได้ยินเลยอย่างอื่นอย่าหวังเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาเธอที่เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าหอพักนี้อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมเกรดเวย์ซิตี้
ที่ฉะเชิงเศร้า แล้วคนก่อเหตุเนี่ย
มาตอนเก้าโมงเช้าวันที่เก้าเลย
เดี๋ยวให้เธอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกันค่ะ
หนูส่องตรงช่องประตูอะค่ะ
หนูก็เลยเห็นรองเท้ากับขาเขารูปลักษณะขาเขาอะค่ะ

แค่รองเท้ากับกับไอ้เนี่ยเราถึงจำได้ว่าเป็นคนนี้นะคะ

เขาเปิดร้านขายของอยู่ใต้หอที่หนูอยู่อะค่ะ

แล้วหนูเจอเขาทุกวันเขาเป็นลูกชายเจ้าของหอค่ะ
ก็เลยจำลักษณะท่าทางได้เป็นอย่างดี

แล้วตอนเราไปแจ้งเจ้าของหอเจ้าของหอว่าไงบ้างคะ?
เจ้าของหอเขาก็โวยวายค่ะทำไมถึงไม่แจ้งเขาก่อน
ก่อนที่จะไปบอกพี่สาวหรือแจ้งตำรวจ

หนูก็เลยบอกว่าณจังหวะนั้นก็คือแค่แค่หนูมีสติที่โทรหาคนมาช่วยก็คือสุดๆแล้วนะคะ
อยากให้เจ้าของหอมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วคือพอเกิดเหตุการณ์มาก็มาขู่จะฟ้องเรากลับด้วย

ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
เรื่องจะฟ้องกลับนี่เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าหนูไปโพสต์ให้
หอเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็บอกว่าจะตามเรื่องให้แต่ก็เงียบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมเงียบจนถึงทุกวันนี้
เหตุการณ์เกิดเก้าสิงหาสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกา

คุณอรัชพรไม่ได้มีแค่มุมที่เธอถ่ายไง

เป็นลูกเจ้าของหอเปิดร้านขายของชำอยู่ที่ใต้หอ
อะเรื่องนี้เนี่ยนะคะอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการด้วย
เพราะว่าตอนนี้ต่อให้เธอต้องย้ายหอใหม่เธอก็ต้องเสียตังค์เพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะ
ทีนี้ตำรวจช่วยหน่อยเถอะค่ะ
มันเป็นเรื่องความปลอดภัยจริงนะคะกรณีนี้